ใช่อ่ารถคันหนึ่งก็ขับไปแล้วเขามีกล้องหน้ารถ
สักพักหนึ่งพอรถจะถึงตัวเขาเขาก็โดดไปขวางเลย
แล้วคือโอ้โหจังหวะนั้นคือแบบชนเลยชนเลยทุบ หน้ารถเออ
ทุบอย่างนี้ต้องการจะให้รถชนเขาเป็นอะไรไปดูครับ
แล้วดูทรงเขาผิดหวังกับการที่รถไม่ชนเขา
เมาหรือเปล่า มาทำแบบนี้คือเมาหรือเปล่า
คือเราเคยเห็นอะไรแบบนี้ในต่างประเทศนะ

บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยเพชรเกษมเก้าสิบสอง

แต่คนที่โพสต์เนี่ยเขาไม่มั่นใจว่านี่เป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
ซึ่งเราก็ยังไม่ได้กล่าวหาว่าพี่ท่านนี้เป็นมิจฉาชีพนะ
เขาอาจจะแบบเมาหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ทีมข่าวของเราก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถามคุณเอกพลเจ้าของคลิปบอกแบบนี้ครับว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่กันยายนที่ผ่านมาตอนเย็น
ขับรถไปซอยเพชรเกษมเก้าสิบสามนะฮะ
ขับออกมาจากบ้านได้แปดร้อยเมตรเท่านั้นนะฮะ
ไปเจอผู้ชายคนนี้ตอนแรกเห็นแล้วว่าเดินอยู่ข้างทาง
เหมือนกับมีจังหวะหนึ่งทำให้รถจักรยานยนต์ที่ตามท้ายมาชนท้ายเขาด้วย
แล้วก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในพื้นที่มาก่อนด้วย
ตอนแรกคุณเอกพลคิดว่าเอ๊ะเป็นมิจฉาชีพมากระโดดขวางหรือเปล่า
และต้องการจะเรียกค่าเสียหายตามที่เราเคยเห็นในคลิปในข่าวในต่างประเทศหรือเปล่า
แต่พอดูซ้ำไปซ้ำมาลงความเห็นเหมือนกับที่เราตั้งข้อสังเกตว่าน่าจะเมามากกว่านะครับ
ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์เพื่อเป็นการเตือนภัยคนที่ขับรถด้วยนะ
แล้วก็เราต้องไม่ประมาทเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
โชคดีเหตุการณ์นี้เขาเบรกทันไม่ชนไปแต่มันก็ทำให้รถคันหลังเบรกไม่ทันแล้วก็มาชนท้ายเขาบาดเจ็บไปอีก
แต่โชคดีนะที่มีกล้องหน้ารถนะครับ
สุดท้ายเนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมายแล้วก็ ช่วยเหลือเยียวยาคนที่ชนท้ายกันด้วยนะครับ
ให้ตำรวจเขาดำเนินการกันต่อไปแล้วกันเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ซ้ำซ้อนต่อเนื่องเกิดขึ้นนะครับ